ต้องบอกว่าออร่าว่าที่เจ้าสาวจับซะเหลือเกิน
สวยวันสวยคืนผิวพันธ์เปล่งปังสดใสนะคะ
สำหรับปูปรายาเมื่อวานนี้มาปรากฏตัวในฐานะพรีเซนเตอร์ครีมยี่ห้อหนึ่ง
ซึ่งในงานนี้เองค่ะสาวปูก็ได้มาเปิดใจ
เล่าถึงโมเมนต์สุดโรแมนติกช่วงเวลาที่แมททิวบรักคุกเข่าขอแต่งงานที่ญี่ปุ่น
ว่าตัวเธอเองก็เตอร์ไพรส์สุดเหมือนกันนะคะ
ซึ่งสาวปูย้ำว่านี่เป็นเพียงการสวมแหวนเพื่อให้เกียรติเป็นการจองเอาไว้ก่อน
ส่วนเลิกมั่นเลิกแต่งก็คงต้องรออีกสักพักใหญ่ถึงจะได้ข้อสรุปนะคะ
เพราะทั้งคู่เนี่ยยังมีแพลนเรื่องงานอยากจะสร้างครอบครัวให้มั่นคงซะก่อนนะคะ
สำหรับราคาแหวนเพชรเม็ดงามจะใช่สิบล้านตามที่มีข่าวลือหรือเปล่า

ตอนนั้นก็จะแบบ ช็อกอยู่แป๊บนึงคือแบบช็อกแล้วก็ โอเคโอเค
เรียกว่า say yes เลยทันที
เขาก็พูดมาโดยตลอดว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่ว่าต้องรีบหาวันแต่งงาน
ไปอีกขั้นตอนหนึ่งเราก็มองว่ามันเป็นการมั่นเป็นคำสัญญามากกว่า

แล้วเขาก็มองว่าเขาก็พูดกับปูเสมอว่า
ใจเขาอยากให้ปูรู้สึกว่าปูมีคุณค่า
ผู้ชายคนนี้ใช่จนเราแบบ อยากใช้ ชีวิตอยู่ด้วยกัน ปู
แล้วเขาก็พูดกับปูว่าถ้าความฝันเธอคือไปเรียนการแสดง

งั้นฉันบอกเลยว่าตอนนี้ฉันอนุญาตไปทำเต็มที่เลย
แล้วปูก็เลยรู้สึกว่าเออนี่แหละคือคือผู้ชายที่เป็นสุภาพบุรุษและสนับสนุนอาชีพปู
ก็ขอบคุณเพราะว่าเขาก็เครียดเหมือนกันตอนที่เขาเลือกแหวน
ผมก็ไม่รู้ว่าปูจะชอบไหมอะไรอย่างนี้

ไม่ถึงมั้งคะไม่รู้ราคาค่ะ
ไม่กล้าถามให้เกียรติเขาดีกว่าเออแต่แต่วงเดียวพอค่ะ
แต่งงานไม่ต้องให้แล้วให้เขาเก็บเงินให้ครอบครัวดีกว่า
โอ้โห นางในฝันเลยอะอย่างเงี้ย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฝ่ายชายเองก็อยากจะรอก่อน
ให้สาวปูไปทำตามความฝันของตัวเองนะคะ
เคลียร์เรื่องงานให้จบแล้วเดี๋ยวบราคเนี่ย
รอรอวันนั้นที่จะมาถึงนะคะตอนนี้ปูประยาเองเขาก็มีความฝันในหลายอย่าง
การเรียนการแสดงในการโกอินเตอร์นะคะ
เดี๋ยวรอดูทั้งผลงานแล้วก็เลิกดีในการสละโสดของสาวปูปรายากันดีกว่า